กับเหตุการณ์นี้ครับต้องตรวจสอบและขยายผลโดยด่วนครับ
แม้ว่าจะเป็นกลุ่มคนจีนที่ทำกับคนจีนด้วยกันก็ตาม
แต่มาทำในบ้านเรา แล้วไม่รู้ว่าเครือข่ายจะเชื่อมโยงไปไกลแค่ไหนด้วยนะครับ
จากกรณีที่มีผู้หญิงชาวจีนฮะโดนอุ้มขึ้นรถตู้ไปเลย
ช่วงค่ำประมาณสักสองทุ่มสามทุ่มกว่า
ขึ้นรถตู้ไปเสร็จแล้วถูกพาตัวไปเรียกค่าไถ่
นี่จังหวะนี้ฮะคุณขวัญคุณผู้ชมเห็นไหม

ถ้าไม่ทันให้ดูอีกครั้ง กำลังเดินออกมา ค่ะ
คือเขาไปกินอาหารญี่ปุ่นแบบโอมากาเสะคำต่อคำ
กินเสร็จอิ่มแปล้ออกมาจากร้านกำลังเดินมา
ลูกศรสีเขียวครับ นั่นคือเหวิงเมิ่งลู่
นี่นะฮะ คนที่ถูกอุ้มขึ้นรถไปเรียกค่าไถ่ อืมค่ะ

รู้จักกันมาได้ประมาณสักหนึ่งปีเดินจูงมือกัน
แล้วพากันไปใกล้กับจุดที่มีรถตู้จอดอยู่ตรงนั้น
พอไปใกล้รถตู้เสร็จแล้วประตูเปิดแล้วมีคนดึง
เธอขึ้นรถทันทีฮะ หลังจากขึ้นรถเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ อุ้ย
ก็ปิดตาปิดปากมัดมือแล้วก็พาเธอเนี่ยไปเรียกค่าไถ่
เวิงเมืองลู่เนี่ยเป็นคนมีตังค์ฮะเป็นชาวจีนที่มีตังค์
เธอเพิ่งจะได้ค่าเวรคืนที่ดินมา
แสดงว่าไอ้กลุ่มกวนนี้มันต้องรู้สิ
ก็เลยมาอุ้มคนรวยไปเรียก ค่าไถ่ นั่นสิ ค่ะ
ผู้เสียหายอายุ สามสิบสอง ปีครับ
หลังจากที่กินอาหารญี่ปุ่นเสร็จกำลังจะกลับ
ไปใกล้รถตู้เอาผาดสีดำทะเบียนหนึ่งขอไข่คอควายหกสามสามหกกทม.
ผมต้องอ่านรายละเอียดตรงนี้เพราะมันจะมีนัยยะสำคัญทางคดีด้วย ค่ะ
หลังจากนั้นมีผู้ชายนั่งอยู่บนรถครับ
เปิดประตูบีบคอล็อกคอและกระชากขึ้นรถตู้
ผู้หญิงที่ไปด้วยเมื่อกี้นี้ ก็ตามขึ้นไปบนรถด้วยนะฮะ ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบหก มีนาคมช่วงหัวค่ำ
หน้าร้านอาหารย่านเอกมัยกรุงเทพมหานครกลางกรุงเลยนะฮะ
คุณผู้ชมคุณขวัญขึ้นรถไปเสร็จ
ผู้เสียหายบอกว่าเธอถูกคนร้ายปิดตาปิดปากมัดมือ
ตอนอยู่บนรถคมขู่จะทำร้ายร่างกาย
แล้วบังคับให้เธอโอนเงินฮะ ให้โอนเงินคริปโต
ให้โอนเงินสกุลคริปโตเนี่ย ทั้งหมด สองแสน
แสนเหรียญนะ แต่เธอบอกว่าโอ๊ยมีไม่ถึงหรอก สองแสนเลยเหรอคะ
มีอยู่ แปดพัน กว่าเหรียญเอง ไอ้คนร้ายมันก็เอาครับ
คนร้ายบอกว่างั้นโอนมาคิดเป็นเงินไทยประมาณ สองแสนเจ็ด
เธอก็เลยโอนให้ โอนเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ
ขอเงินสดอีก ให้โอนเงินสดอีกประมาณ สองแสนห้าหมื่น หยวน อื้อฮือ
คิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเศษๆครับ
โอนไปแล้วรอบแรก ทั้งเงินหยวน แล้วก็เงินคริปโต ค่ะ
ถัดมาอีกหนึ่งวันไอ้กลุ่มคนร้ายนั้นมันเอาอีกครับ
มีนาช่วงเช้าเลยแปดโมงสิบห้าคนร้าย
ให้ผู้เสียหายเนี่ยติดต่อกับแฟนเพื่อให้โอนเงินมาเพิ่ม
แฟนนุ่มของเธอตัดสินใจโอนเงินคริปโตมาให้อีก
ถ้าคิดเป็นเงินไทยนะฮะประมาณล้านเจ็ด โอนเข้าแอปพลิเคชัน โอ้โฮ
พอโอนเข้าแอปเสร็จเรียบร้อยกลุ่มคนร้ายมันเห็นได้เงินครบ
เพราะมันต้องการได้ค่าไถ่จากการอุ้มมาครั้งนี้ สาม ล้านบาท
ได้เงินครบปุ๊บมันลบแอปทันทีแชทต่างมันก็ลบฮะ
แล้วปล่อยผู้เสียหายลงแถวแถวย่านมีนบุรี ค่ะ
ตลอดระยะเวลาเนี่ยมันขับรถวนไปเวียนมาอยู่แบบนั้นนะฮะ
พอได้เงินครบโอ้โหนี่คือข้ามวันเลยนะ
จากหัวค่ำสิบหกมีนาจนถึงเช้าสิบเจ็ดมีนา แล้วก็ปล่อยเธอลงแถวย่านมีนบุรี
พอเธอถูกปล่อยตัวลงมาครับเธอใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ย
ถ่ายภาพจุดนั้นเอาไว้ กดถ่ายแชะ เก้าโมงสี่สิบนาทีครับ
แล้วต่อมาเนี่ย เธอก็รู้ว่าเพื่อนของเธอผู้หญิงที่ไปกินอาหารญี่ปุ่นมาด้วยกัน
แล้วเดินจูงมือกันมาก่อนที่เธอจะถูกอุ้มขึ้นรถแล้วเพื่อนเธอก็ถูกพาขึ้นมาด้วยเนี่ย
ก็ถูกปล่อยตัวมาเหมือนกันครับ จำเสี่ยวอี้ได้ใช่ไหม อืม ค่ะ
แล้วในระยะเวลาต่อมาเสี่ยวอี้คนนี้ สืบไปสืบมาเป็นนางนกต่อครับ
ทั้งที่จริงรู้จักกันมาแถมไปกินอาหารด้วยกันออกมาจากร้าน
แล้วก็เหมือนกับถูกจับไปพร้อมกันน่ะนะคะ
เดี๋ยวยิ่งฟังจะยิ่งตกใจคุณขวัญคุณผู้ชม
เพิ่งรู้จักกับเวิงเมืองลู่เนี่ยได้หนึ่งปีใช่ไหม ค่ะ
พยายามทำแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งแต่ครั้งที่แล้วไม่สำเร็จ
รอบนี้พามากินอาหารและกำลังจะกลับ

เสี่ยวอี้เป็นคนที่พาผู้เสียหายไปใกล้ๆกับรถตู้เอาผาดสีดำที่มารอ
เป็นนางนกต่อมารู้ทีหลังนะฮะตอนแรกไม่คิดเลยนะ
สุดท้ายคนที่ไว้ใจเนี่ยน่ากลัว มาก ร้ายที่

นี่ครับเสียวอี้ถูกปล่อยตัวมาเหมือนกัน
แล้วเขาก็เลยเรียกแท็กซี่เพื่อจะกลับที่พัก
ก็ขึ้นรถแท็กซี่มาด้วยกันระหว่างทางครับแวะส่งเสี่ยวอี้ก่อน
เสี่ยวอี้บอกว่าเธอเธอฉันขอลงแถวแถวสยามได้ไหม
สยามสแควร์แถวนั้นก็ส่งเพื่อนลงตรงแถวห้างสยามภารกรครับ
หลังจากนั้นช่วงเย็นเหวิงเมิ่งลู่ผู้เสียหาย
ตัดสินใจแจ้งความกับตำรวจโรงพักทองหล่อทันที
เพราะนี่อุกอาจมาก อุ้มเธอขึ้นรถเรียกค่าไถ่
รวมแล้วประมาณสามล้านคิดเป็นเงินไทยนะฮะ
ตำรวจรับแจ้งเหตุเสร็จแล้วก็เร่งติดตามคนร้ายทันที
ได้ข้อมูล คนร้ายมีการเช่ารถตู้คันที่ก่อเหตุ
ที่อุ้มขึ้นมาบนรถเนี่ยนะฮะมาจากบริษัทเช่ารถแห่งหนึ่ง
ค่าเช่าเนี่ยรถตู้เนี่ยวันละ ห้าพัน แต่มันมีคนที่รับประสานมาเช่ารถ ค่ะ
แต่พอไปบอกไอ้กลุ่มคนร้ายบอกว่านี่ แปดพัน
เขายอมกินส่วนต่าง สามพัน ตรงนั้นน่ะ อะคนร้ายมันก็จ่ายเช่ารถไปครับ ค่ะ
ขอเช่า สิบห้าถึงสิบเจ็ด มีนา แล้วก็เอาไปก่อเหตุ หลังจากนั้นก็นัดคืนรถ
แล้วคนร้ายก็พยายามกันหลบพากันหลบหนีแต่ไม่นานครับถูกจับได้
ระหว่างที่เตรียมจะหนีออกนอกประเทศ นี่ตอนไปจับกลุ่มนะฮะ
ตำรวจคุมตัวทั้งหมดมาสอบปากคำที่โรงพักทองหล่อครับ
เพราะก่อเหตุที่แถวย่านเอกมัยแล้วไปปล่อยผู้เสียหายลงย่านมีนบุรี
ในพื้นที่กรุงเทพ หนีไปอยู่ที่แถวชลบุรีอยู่แป๊บหนึ่ง ค่ะ
ไปนัดคืนรถแถวนั้นแล้วตีรถต่อไปที่สระแก้ว
เดินเท้าออกข้ามประเทศแต่ไม่รอดครับ
ตำรวจคุมตัวทั้งหมดกลับมาที่โรงพักทองหล่อตั้งแต่ช่วงเช้า
จนกระทั่งบ่ายสามนำตัวเข้าห้องขังครับ
มีบางช่วงบางจังหวะนักข่าวพยายามจะถาม
เหนียลี่เจียว ผู้ต้องหา เอ๊ะ ชื่อนี้คือใคร
เหนียลี่เจียวคือเสี่ยวอี้ครับ
เสี่ยวอี้เพื่อนผู้หญิงที่มากินอาหารญี่ปุ่นด้วยกัน
เดินออกมาตามกล้องวงจรปิดแล้วพาตัวผู้เสียหายไปตรงรถตู้คันนั้นแล้วถูกจับไป
จริงเธอชื่อเหนียจี้เหนียลี่เจียวแต่เปลี่ยนชื่อเป็นเสี่ยวอี้
เพื่อที่จะมาก่อเหตุในครั้งนี้เพิ่งจะเปลี่ยนชื่อครับ
นี่ครับคุณผู้ชมเธอเป็นนางนกต่อนี่นะฮะ
ผู้ต้องหาคนนี้ แล้วก็เธอพูดได้แต่ภาษาจีน
ประโยคที่พูดออกมานักข่าวพอฟังเสร็จก็พยายามที่จะช่วยกันแปล
เธอต้องการจะบอกว่าไม่อยากให้นักข่าวมารุมล้อม
และอยากติดต่อสถานทูตและอยากติดต่อทนายความ

อย่ารุมล้อมฉัน ฉันอยากจะติดต่อสถานทูตและทนายความ
นี่คือเหนียลี่เจียวหรือเสี่ยวอี้
นกต่อเป็นผู้หญิงหนึ่งเดียว

ทีนี้ในกลุ่มคนที่ก่อเหตุที่เป็นฝ่ายชายบ้าง
หนึ่งในนั้นชื่อว่าเนี่ยจีเฉิน

เพราะว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มคนจีน
ที่มาอุ้มคนจีนที่มีฐานะมีกระตัง

เนี่ยจีเจินเนี่ยนะฮะเป็นหนึ่งในผู้ต้องหา

ขณะที่ถูกควบคุมตัวเข้าห้องขัง

เห็นว่าเป็นขบวนการเครือข่าย

หรือถูกจับมาถ้าไม่ตาย

ถ้าไม่หายไปเลยก็ต้องตกเป็นเครื่องมือ

ผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง ยังไม่ให้การใด

ตลอดเวลาหนึ่งปีใช้ชื่อปลอมคือ
จากเหนียลี่เจียวเปลี่ยนมาเป็นเสี่ยวอี้

ไม่ยอมออกมาเจอไม่ได้ออกมากินข้าว

ช่วงค่ำสิบหก มีนา จะเร่งสืบสวนขยายผลครับ ว่ามี ชาวต่างชาติ

ผู้ได้รับผลกระทบอีกไม่น้อยเลย

ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ

มีผู้ต้องหาบางคนมีครอบครัวเป็นคนไทย
กำลังไล่เช็คเส้นทางการเงินครับ

และมีการโอนต่อไปบัญชีใครอีกหรือเปล่า

สืบสวนแล้วเราประชุมแล้ว มีการวางแผนตัดเตรียมมานะครับ แล้วรู้จักเป้าหมาย เลือกเป้าหมาย เลือกกลุ่มเลือกเลือกที่จะลงมือ
นะครับโดยเลือกสถานที่กำหนดวันเวลาแล้วเหมือนพยายามล่อหลอกให้มาตามจุดนัดหมายครับ ผู้ที่เกี่ยวข้องนี่ยังอยู่ในประเทศไทยอยู่ไหมครับท่านครับ ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งอยู่แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยกำลังพิสูจน์ทราบพิกัดว่าอยู่ในเมืองไทยหรือไม่

เหวิงเมิ่งลู่ เธอเดินทางไปที่

เพื่อไปชี้ตัวผู้ต้องหาไปยืนยันครับ
เธอก็ชี้เลยสามคนโป๊ะเลยฮะ
ยืนยันว่าทั้งสามคนคือผู้ก่อเหตุจริง

จากนั้นก็นำตัวผู้ต้องหาสามคนขออำนาจศาลฝากขัง

เดี๋ยวก่อนที่จะไปที่ร้านอาหารญี่ปุ่น
ไปดูข้อความคุณผู้ชม หลายคนส่งข้อความมาในลักษณะว่า
เขาคิดว่าบ้านเราเมืองไทยไม่มีกฎหมายหรืออย่างไร
อืมนั่นสิคะฉะนั้นตามไปดูกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะ
จุดเกิดเหตุที่มันเป็นเรื่องแล้วทางด้านของผู้เสียหาย
ถูกดึงตัวขึ้นรถไป คือตรงนี้คือซอยเอกมัยสิบสาม
หน้าร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะตอนที่เธอไปทานอาหาร
ก่อนจะถูกฉุดขึ้นรถตู้ถามว่าเอ๊ะแล้วพนักงานของร้านแต่ละคน
รอปภมีใครอะไรยังไงเห็นความมีพิรุธบ้างไหม
พนักงานบอกว่าจริงดูแล้วทั้งคู่นะทั้งสองคน

ไม่ได้มีมีพิรุธอะไรแต่อย่างใดค่ะ เพราะว่าน่าจะ สองคนมาด้วยกัน เขามาตั้งแต่กี่โมง เห็นค่ะพี่สองคนมาด้วยกัน ลูกค้าน่าจะเข้ารอบห้าโมงครึ่งนะคะพี่ใช่ค่ะ เพราะว่าน่าจะออกประมาณ เราออกไป
ทุ่มทุ่มครึ่งสองถึงสองทุ่มอะค่ะพี่น่าจะประมาณนั้นนะคะ แต่ตามมาหลังจากนั้นเราไม่รู้ว่าเขาไปที่ไหนแล้วไปเดิน
ใช่ใช่ค่ะรู้แค่ว่าก็คือรู้แค่ว่ามาทาน

ใช่ เขาสนิทสนมดู สนิทกันเลยนะ เขาเรียกว่า

พนักงานบอกแบบนี้แล้วรอปภล่ะคะว่าอย่างไร
รปภให้ข้อมูลนะคะกับทีมข่าวของเราว่า
ตอนที่กลุ่มคนก่อเหตุขับรถตู้มาจอด
จริงตัวเขาเป็นคนเดินไปบอกแล้วนะ
ไปบอกให้ขยับรถให้ไปจอดในช่องจอดให้มันดี
แต่กลุ่มคนร้ายเนี่ยตอบมาเป็นภาษาจีน
ตัวเขาเองฟังไม่รู้เรื่องก็เลยต้องปล่อยให้จอดอยู่แบบนั้นนะคะ
แล้วจังหวะตอนที่เกิดเหตุเนี่ยผู้เสียหายถูกฉุดขึ้นรถ

ไม่มีเสียงโวยวายหรือเสียงขอความช่วยเหลือค่ะ
นอกจากนี้นะครับทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่คลองลึก
อำเภออรัญญประเทศที่สระแก้วอะฮะ
ชายแดนที่จะออกสู่เพื่อนบ้านที่เขาหลบหนีกันไป
ได้ข้อมูลว่าหลังจากได้รับการประสานจากตำรวจทองหล่อ
ก็นำกำลังออกค้นหาตามเส้นทางต่างๆที่จะมุ่งสู่ชายแดนนะฮะ
จนกระทั่งไปเจอชาวจีน สี่ คนชาย สอง หญิง สอง เดินเท้าอยู่บริเวณริมถนนสุวรรณสอน
ในพื้นที่บ้านกมห้าฝั่งซ้ายครับ จะมุ่งหน้าไปชายแดน
ก็เลยไปตรวจสอบแล้วก็จับกลุ่มได้ก่อนจะส่งกลับมาที่โรงพักทองหล่อ
ดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วตอนนี้เขากำลังจะขยายผลเพิ่มเติมด้วยฮะ
จำเมื่อวานได้ไหม จีนเทาที่ฝั่งจังหวัดท่าขี้เหล็กเมียนมา อืม
ที่มีการอุ้มคนคนรวยเหมือนกัน แล้วอุ้มผิดตัว ที่มีกล้องวงจรปิดอะ
เขากำลังดูว่าเชื่อมโยงกันหรือเปล่ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพ

นี่คนนะคะเนี่ยอุ้มกันง่ายอย่างนี้เลยเนอะ อืม